คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปที่สารพีเชียงใหม่ค่ะ
เขาบอกว่าวัดวัดหนึ่งนะมีสี่สิ่งมงคลอัศจรรย์มาก
เกิดขึ้นภายในวัดเดียวนะคะติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ครับ
วัดศรีรัตนมงคล นะคะพามาที่นี่เลยเห็นไหม
สิ่งมงคลสิ่งแรกคือนี่ค่ะ ต้นตะเคียนสองต้นเรียงคู่กันนะคะ
จริงแล้วเขาเป็นตะเคียนสามพี่น้อง

พบมาเจอก่อนจากที่อำเภอสรรกำแพงนะคะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาแล้วก็อีกต้นหนึ่งเนี่ย
ถูกค้นพบขุดพบมาก็คือวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะคะ
เรียงกันสามต้นแบบนี้นี่คือสิ่งแรกค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่สองสิ่งมงคลที่สองคืออะไรคะ
หาสิพี่ช่วยหาหน่อยพี่เบิร์ตอย่าหานี่คืออะไร

ต้นมะพร้าวมีคนนำมาถวายวัดปรากฏว่าลำต้นเห็นไหม
มันขึ้นแยกออกมาแบบนี้ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
ปกติต้นมะพร้าวจะขึ้นต้นโดดเลยใช่ไหม อันนี้มันแยกออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ครับ
เท่านั้นไม่พอสิ่งมงคลสิ่งที่สามคือใกล้กับที่ตั้งต้นตะเคียน
มีเห็ดขาวนี่เห็ดขาวโผล่ออกมาสองกลุ่มใหญ่
แต่ละกลุ่มมีกี่ดอกพี่ช่วยนับปุ้ยหน่อย
นี่สามสี่เมื่อกี้ พี่เลขเคลื่อนแล้วพอ
กลุ่มละเก้าดอกใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าชัดเจนเลยสองเก้าเก้านะคะ
สิ่งมงคลสิ่งที่สี่คือหินศิลาแรง
หินศิลาแรงโผล่ขึ้นมาริมสาราหน้าวัด
เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วมันแปลกประหลาดบ้างเนี่ยพี่ต้นดู
ครับ เห็นยังว่าเป็นหินศิลาแรง อ่า เออเออมาไงเนี่ย
พี่นับดูซิว่ามีกี่ มีกี่ชิ้น หินศิลาแรงเนี่ย
ตาลายแล้วฮะ นี่แหละค่ะพี่ไม่ต้องนับหรอก
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน
มันหลอกเรา ไอ้ปุ้ยมันหลอกเราฮะคุณผู้ชมฮะ
แต่ที่แน่คือชาวบ้านเชื่อว่านี่คือความแปลกเกิดขึ้นในวัด
เชื่อว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาโดนบันดาลให้มาเกิด
สิ่งมงคลเกิดขึ้นนี่นี่จุดทูปด้วยจุดทูปเสี่ยงทาย
อะไรอะสองสองเก้าหรือสองสองศูนย์อะ

เดี๋ยวนะถ้าสองสองเก้านี่มันไปตรงกับนี่เลยนะ
ไปตรงกับเห็ดเลยนะสองกลุ่มกลุ่มละเก้าดอก
เออ อะไรฮะ เหรอ ผมว่า ทองเปลวต้องมาปิดปุ้ยแล้วแหละ อืม เออนะฮะ

อ่านะฮะมาดูหัวเขียวข่าวเด็ดต่อไปนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านเขามีความหวังกันอีกครั้งนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้จำได้ไหม
นี่นี่แม่พุ่มอะพิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์
นั่นเขาปิดไปตอนโควิดไงเปิดแล้วนะครับนี่นะฮะ
ขณะนี้สถานการณ์โควิดที่กำแพงเพชรนี่ดูดีขึ้นแล้วนะครับ
พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่นพุ่มพวงดวงจันทร์
ในตะบนศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ก็กลับมาเปิดให้มิตรรักแฟนเพลงนะครับได้เข้าไหว้
แล้วก็ขอโชคลาภกับราชินีเพลงลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง
ขนาดงวดที่ผ่านมายังปิดอยู่ใช่ไหมแต่คนในครอบครัวของแม่พึ่งพุ่มพวงอะนะ
นะฮะออกรถใหม่ป้ายแดงแล้วฝันว่าแม่พึ่งเนี่ย
นั่งรถมาด้วยนะครับปรากฏว่าถูกเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าไป
นี่ไง เนี่ยถูกจริงๆล่าสุดไปเปลี่ยนป้ายขาวมา ค่ะ เป็นไง
แล้วเหรอ นี่โอ้โหมาเร็วจังเลยภาพกะว่าจะให้ค่อยดูหน่อยนี่ฮะ
กไก่ททงแปดห้าสองสามมันตรงอะไรอีกปุ้ยมันตรงอะไร ตรงกับเลขรถปุ้ย
ซึ่งไปถอยชนมา อ่านะฮะทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านก็เลยมา
ไหว้นะครับหวังว่าเดี๋ยวจะถูกรางวัลอีกนะฮะ นอกจากนี้ป้าต้อย
ต้อยนี่เป็นน้องคนที่หกของครอบครัวนะมาจุดทูปเสียงท้าย
เอาเลิกเอาชัยให้กับแฟนเพลงนะครับก็ได้เลขทูบมานะครับ
เขาบอกเป็นเลขหกสี่สี่นะฮะแล้วก็เป็นเลขทูบนะ
ผมอ่านตามข้อที่จริงนะนะฮะผ่านมาก็อย่าลืมนะฮะ
เอาอะไรล่ะรองเท้าแดงชุดนักร้องสีสวยนะฮะ
หรือดอกกุหลาบเนี่ยมาแก้บนให้แม่พึ่งด้วยครับนี่นี่

ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งไงสี่ ผมมาจำไม่ได้เลยนะ
พอข่าวผ่านนี้ผมก็จำไม่ได้คุณจำได้ทุกข่าวเลย

ส่วนพญาเต่างอยกล่อยไปนานฮะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเขาก็ปิดไป
แต่ว่ารอบนี้เพิ่งเปิดมาเมื่อต้นเดือนเปิดมาเนี่ยคนฮือฮาเข้าไปเลยนะฮะ
สารทิศเข้าไปขอโชคขอลาบพญาเต่างอยคึกคักแล้ว
จังหวัดสกลนครเพิ่งเปิดเมื่อสองกันยายนยังไม่ได้มีการบวงสวงรอบใหม่เลย
ตั้งใจก็คือทางเจ้าของพื้นที่เนี่ยตั้งใจว่า
จะมีการบวงสวง ยี่สิบ กันยายน
ปรากฏว่าระหว่างที่ไปอพญาเต่างอยก็ส่วนหนึ่งแต่พอไปคุยกับพี่แม่ค้าแผงสลาก
กินแบ่งรัฐบาลพี่แม่ค้าบอกว่า
เลขที่เด็ดเลขที่ดังคือเลขแม่

เลขเลขเด็ดเตางอยงวดนี้หกเจ็ดเจ็ดหกขายดี ใช่ หกเจ็ดเจ็ดหก

อืม หกเจ็ดเจ็ดหกมันก็ได้ดู อยู่กันที่กัน
ขายดีค่ะเลขแม่น้ำหนึ่งก็มาแรง

สาม ค่ะ งวดที่แล้วเข้าอยู่เด้อสอง เจ็ดสี่สาม อ๋อ
เจ็ดสี่สาม

เขาฝันถึงรถของเขาฟอร์จูเนอร์สีขาว

เลขมันตรงกันนะคะ

ทีนี้ไปต่อค่ะวัดศรีอุทุมพรนะคะที่นคร
ที่นี่มีอะไรล่ะเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะแม่ศรีมณีทองอายุกว่าสองร้อยปีค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเนี่ยแวะเวียนเข้าไปก็ขอโชคขอลาบขอพรนะคะ
คือบนตะเคียนบนต้นตะเคียนท่านสังเกตดูดีนะ
มีแผ่นกระดาษเขียนข้อความปริศนาให้ขบคิด
ปริศนธรรมก็มาอีกแล้วนะคะลองดูหน่อย
พยายามอ่านช้าพี่เบิร์ตช่วยหน่อย
ช้างสองตัว กับนกขึ้นบน ปลาห้าตัวลงล่าง อ่า

ช้างสองตัวกับนกขึ้นบนปลาห้าตัวลงล่าง

รวยกันไม่หยุด สิบหก กันยายนนี้นะคะ

ชาวบ้านบอกว่าเริ่มยากแล้วไปจุดทูปเสียงทายดีกว่าง่ายดี
เห็นตัวเลขชัดแบบนี้นะคะศูนย์เก้าห้า
เอาไปดูจากแมวนำโชคกันบ้างนะฮะ
บริเวณวัดใหม่โคกมรุมนะครับ

เจ้าโทนแมวเซลปแมวเซลป

โทนนี่มันตัวผู้นะอายุสี่ปีนะ

คนก็มาขอเลขกันตามความเชื่อนี่ต้องต้องมาแล้วต้องโดนหางมัน
ผู้หญิงอายุห้าสิบหกปีคนนี้ก็นะครับเอาเศษกระดาษที่เขียนตัวเลขให้เจ้าโทนเสี่ยงทาย โทนเคลียร์ลูกเคลียร์โท

ตรงกับลอตเตอรี่ที่เธอซื้อไว้นั่นมันเป็นอย่างนี้ไปซะอีกนะ
ฝันเห็นเลขนี้ด้วยก็เลยซื้อเก็บไว้ลุ้นโชคงวดนี้นะครับ
นี่ฮะสีเงินคันนี้นะจอดไว้บริเวณนี้
ชาวบ้านก็ไปส่องเลขทะเบียนหน่อยสิเข้าไปสิเข้าไปเข้าไป
เห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่ามันจะมืดมืดนิดอ่านี่สว่างแล้วนะ
ก็เขาบอกว่าจะซื้ออันนี้ให้ครอบคลุมเอาไว้เหมือนกัน